หลายครั้งที่บ้านเมืองเกิดความวุ่นวายดูเหมือนว่าจะไร้ทางออกนะคะ
แต่ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็ทำให้สถานการณ์นั้นคลี่คลาย
จากพระราชดำรัฐของพระองค์ที่ทรงเตือนสติของประสบกรณิกรทุกฝ่าย
จนทำให้บ้านเมืองนั้นสงบร่มเย็นเป็นบ้านที่พ่ออยากเห็นค่ะติดตามจากรายงานค่ะ บานประตูพระตำหนักจิตรลดารโหฐานถูกเปิดขึ้นในเช้ามืดของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ตา
ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรมีรับสั่งให้มหาดเล็กช่วยเหลือประชาชน จากเหตุปะทะในการชุมนุมต่อต้านรัฐบาลจอมพล
โดยขณะนั้นตำรวจปราบจราจนอาศัยช่วงจังหวะที่ประชาชนสลายตัวจากการชุมนุม
และกำลังเดินทางกลับที่พัก ปิดทางจนนำไปสู่เหตุการณ์ความรุนแรงที่บานปลายในเวลาต่อมา
นั่นคือการใช้กำลังเข้าปราบปรามที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จนมีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจำนวนมาก
เหตุการณ์นี้ทำให้จอมพลถนอมประกาศลาออกจากตำแหน่งในที่สุด
ในครั้งนั้นในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีพระราชดำรัสทางวิทยุโทรทัศน์แก่ปวงชนชาวไทยตอนหนึ่งว่า
วันนี้เป็นวันมหาวิปโยคที่น่าเศร้าสลดอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยตลอดระยะเวลา หกถึงเจ็ด วันที่ผ่านมา
ได้มีการเรียกร้องและเจรจากันจนกระทั่งนักศึกษาและรัฐบาลทำข้อตกลงกันได้
แต่แล้วมีการคว่างระเบิดขวดและยิงแก๊สน้ำตาขึ้น

ความรุนแรงได้ทวีทั้งพระนครถึงขั้นจราจนและยังไม่สิ้นสุด
มีคนไทยด้วยกันต้องเสียชีวิตนับร้อย
ขอให้ทุกฝ่ายทุกคนจงระงับเหตุแห่งความรุนแรง

เพื่อให้ชาติบ้านเมืองคืนสู่สภาพปกติเร็วที่สุด
ภายหลังเหตุการณ์นี้ในหลวงรัชกาลที่เก้า

เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บ

ขณะที่ผู้เสียชีวิตได้รับพระราชทานเพลิงศพ
ที่ทิศเหนือบริเวณท้องสนามหลวง
และนำอัฐิไปลอยอังคารที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยา
แต่แล้วภาพแห่งความสูญเสียจากเหตุการณ์ทางการเมือง
ก็เกิดขึ้นอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อย
เมื่อประชาชนชุมนุมต่อต้านพลเอกสุจินดาคราประยูน
หนึ่งในคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ

เผชิญหน้าอย่างรุนแรงเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม
แต่ด้วยพระบรมีปกเกล้าปกกระหม่อมของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ได้พระราชทานพระบรมราชวโรกาส
ให้นายสัญญาธรรมศักดิ์ประธานองค์คมนตรี
และพลเอกเปรมติณสูลานนท์ องคมนตรี
นำพลเอกสุจินดาและพลตรีจำลองศรีเมือง
ผู้นำการชุมนุมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
พร้อมมีพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า

พลเอกสุจินดา และพลตรีจำลอง
ช่วยกันคิดคือหันหน้าเข้าหากัน
ไม่ใช่ประเทศของหนึ่งคนสองคน

ต้องเข้าหากันไม่เผชิญหน้ากันแก้ปัญหา

ปฏิบัติการรุนแรงต่อกัน มันลืมตัว
ลงท้ายก็ไม่รู้ว่าตีกันเพราะอะไร

เพียงแต่ว่าจะต้องเอาชนะ

ไม่มีทางชนะ อันตรายทั้งนั้น
มีแต่แพ้ คือต่างคนต่างแพ้

แล้วที่แพ้ที่สุดคือประเทศชาติประชาชน

ไม่ใช่ประชาชนเฉพาะในกรุงเทพมหานครเสียหาย

แล้วจะมีประโยชน์อะไรที่จะทะนงตัวว่าชนะ
เวลาอยู่บนกองสิ่งปรักหักพัง
หลังจากนั้นความสงบก็กลับคืนสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็ว
เมื่อผลเอกสุจินดาประกาศลาออกจากตำแหน่ง
เหตุการณ์ในวันนั้นยังคงประจักษ์อยู่ในดวงใจของทุกคน
ว่าในทุกช่วงทุกตอนของความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ประเทศไทยกลับสู่ความสงบได้
ด้วยพระบารมีของผู้ที่คนไทยทุกคนรักและเทิดทูล
เสมือนน้ำทิพย์ชะโลมลงกลางเปลวไฟจนมอดดับลง